คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมที่ได้ติดตามบันเทิงไทยรัฐ

สำหรับพิธีร่วมบำเพ็ญกุศล
ให้กับคุณปอทฤษฎีพระเอกผู้ล่วงลับนั่นเองนะคะ

เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะคะว่าบรรยากาศล่าสุด
ที่วัดธรรมธีธารามจังหวัดบุรีรำนั้นเป็นยังไงกันบ้าง
คุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลิได้สวมใส่เสื้อผ้า
ในแบบที่คุณปออยากจะเคยเห็นด้วย
ก่อนที่คุณพอจะเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนั่นเองค่ะ

เดี๋ยวเราไปติดตามกันกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณรัชนีคำนึงควรค่ะเชิญค่ะ
เสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะคะ

ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นของแฟนคลับ

ที่ตั้งใจมาร่วมพิธีทางศาสนา
พร้อมกับครอบครัวสหวงที่วัดธรรมธีราราม
จังหวัดบุรีรำในช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ครอบครัวสหวงทั้งคุณพ่อสงวนคุณแม่พิษสมัย

ปินชวนันโบเวนด้าน้องมะลิและอาน้ำอ้อย
เดินทางมาประกอบพิธีทางศาสนา

โดยคุณพ่อสงวนกล่าวกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ

จากความตั้งใจที่แค่จะจัดงานเล็ก
แต่ด้วยความเมตตาและความรักจากแฟนคลับ

และเป็นกำลังใจให้ทุกคนในครอบครัวสหวงเป็นอย่างมาก
ดีใจครับดีใจ แล้วก็ภาคภูมิใจ
นะครับผมถือว่า หนึ่งปีเนี่ยปอจากเราไป นะครับ
คือไม่มีความเป็นปออยู่เลยเนี่ย
มันเกิดช่องว่างของของคุณปอเนี่ย
แต่ว่าความผูกพันของแฟนคลับ
ปีที่ผ่านมาก็ ทำใจได้ในระดับหนึ่งตามลำดับ
โดยอาศัยเวลานะครับ

มันมันลืมไม่ได้

แต่เธอก็เผยค่ะว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน

และในวันทำบุญวันนี้เธอและน้องมะลิตั้งใจตัดชุดใหม่
เป็นชุดที่ปทฤษฎีอยากเห็นลูกและภรรยาใส่เมื่อครั้งยังมีชีวิต
ตั้งใจแล้วก็ตัดจริงเสร็จนานมากแล้วอะค่ะ
แล้วก็ ลุ้นว่าวันนี้มะลิจะใส่ไหม

มีโอกาสใส่แล้วแต่ว่าพี่ปอไม่อยู่

แฟนคลับพี่ปอทุกท่านญาติพี่น้องทุกคน
แล้วก็ทุกคนที่ส่งกำลังใจมา

ที่ยังไม่เคยลืมกัน

ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดี
แม้เวลาจะผ่านไปแล้วหนึ่งปีแต่ความรักความผูกพันและความทรงจำ
ที่แฟนคลับมีต่อครอบครัวสหวงและปทฤษฎีนั้น

รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดธรรมธีรารามจังหวัดบุรีรำค่ะ